คุณผู้ชมครับจากข้อมูลของศูนย์วิจัยกสิกรไทย
พบว่าณขณะนี้เองตลาดท่องเที่ยวทางการแพทย์ของไทย
ในแต่ละปีแล้วตัวเลขเม็ดเงินมีไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาท
และในปีนี้คาดการณ์ว่าเม็ดเงินนั้นก็จะยังคงมากกว่าแสนล้านบาท
เติบโตอย่างต่ำคือร้อยละสิบครับ
โดยถ้าเกิดว่าเราดูจากข้อมูลตรงนี้ณขณะนี้นะครับคุณผู้ชม
เราพบว่าถ้าเกิดดูจากทั่วโลกครับทั้งหมดเนี่ยประเทศไทยกินส่วนแบ่งมาแล้ว
สำหรับตลาดท่องเที่ยวทางการแพทย์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน

ในจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ที่คนส่วนใหญ่นิยมมาเที่ยวเมืองไทย

ในแต่ละปีนักท่องเที่ยวมากกว่า ยี่สิบหก ล้านคนครับ
และมากกว่า สอง ล้านคนจะเดินทางมา
เพื่อใช้บริการทางการแพทย์ในประเทศไทย
และสร้างรายได้ให้กับประเทศปีละเฉลี่ยนะครับ
ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท

เป็นความนิยมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
สาเหตุสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยนั้นได้รับความนิยมอย่างมาก
หลายคนต้องการเดินทางมายังประเทศไทย
ก็เนื่องมาจากว่าประเทศไทยนั้นมีโรงพยาบาลที่ได้รับการยอมรับจากสถาบันชั้นนำในสหรัฐอเมริกาถึง ยี่สิบสี่ แห่ง
ถือว่ามากที่สุดในอาเซียน
แล้วก็ผ่านมาตรฐานการดูแลสุขภาพในระดับโปรแกรมเฉพาะทางอีก สิบเอ็ด แห่ง
แต่อัตราค่าบริการต่ำกว่าประเทศคู่แข่งอย่างสิงคโปร์ครับ
โดยญี่ปุ่นและตะวันออกกลางนั้นเป็นลูกค้าที่ใช้บริการมากที่สุด
สำหรับบริการทางการแพทย์ที่เป็นที่นิยมนั้น
เรียงตามลำดับได้ดังนี้นะครับคือการตรวจสุขภาพทั่วไป
ศัลยกรรมความงาม ทันตกรรม ศัลยกรรมกระดูก และผ่าตัดหัวใจครับ
โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุว่ารายได้ของธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน
ก็จะมาจากกลุ่มคนไข้ต่างชาติเพิ่มขึ้น
จากร้อยละยี่สิบห้า ของรายได้ทั้งหมดในปี สองพันห้า
เป็นกว่าร้อยละสามสิบในปี สองพันห้า
โดยอัตราการรักษาพยาบาลของคนไข้ต่างชาติในโรงพยาบาลเอกชนนั้น
จะมีประมาณสองล้านแปดแสนกว่าครั้งนะครับ
เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ สิบจุดสอง และคาดว่าแนวโน้มดังกล่าวนั้น
ก็จะมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ส่วนค่ารักษาพยาบาลของคนไทยโดยรวมในปี สองพันห้า
ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยประเมินว่ามีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท
เทียบกันกับปีก่อนที่มีมูลค่าประมาณ สามแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาท
และคาดว่ารายได้ของธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
จะขยายตัวร้อยละสิบถึงร้อยละสิบสอง หรือเติบโตมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทครับ